คุณคุปตนามาเตือนสภาพอากาศแล้วในรู้ก่อนร้อนหนาวสวัสดีนะครับ

ฟ้าเปิดไปเที่ยวได้บางคนหลายคนไปเที่ยว

แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปอาจจะต้องเตรียมรับมือแล้ว

แต่สิ่งหนึ่งที่เมื่อช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เป็นข่าวลืออันหนึ่ง

กำลังมาจับภาพพายุไต้ฝุ่นโนลูใหญ่ที่สุดในรอบหกสิบปี
แรงที่สุดในโลกถล่มเอเชีย
ใช้คำว่าแรงที่สุดในโลกด้วย
ตกใจคำนี้แรงที่สุดในโลกแล้วจะมาถล่มเอเชีย

บอกว่าประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าพายุลูกใหม่
ในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์
ดูขนาดใหญ่กว่าฮาวี่ที่ถล่มเท็กซัสของสหรัฐอเมริกา
มากเกือบสองเท่าพายุลูกนี้

จะเข้ามาปะทะเพื่อนบ้านของเราก่อน
อิทธิพลพายุลูกนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตั้งแต่วันที่แปดเนี่ยนะครับ

ปริมณฑลกรุงเทพมหานครจะเผชิญน้ำท่วมเหมือนปี

เป็นข่าวลือที่แพร่สะพัดออกมาในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
แต่จริงตัวพายุมันมีจริงที่ฟิลิปปินส์ใช่ไหม
พายุลูกนี้เคยมีมาก่อนหน้านี้แล้ว

หลังจากนี้ สิบ วันในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก

ฟิลิปปินส์แถวเวียดนาม

ว่าข่าวจริงตรงนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างไรนะครับ
ดังนั้นใครที่แชร์ข้อมูลก็ตั้งสติหน่อยนะครับ

สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้น่ากลัวยิ่งกว่าพายุ

ก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำหนุนนะครับ
นี่แหละครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่

สถานการณ์ฝนไทยหลังจากหยุดไป สองสาม วันที่ผ่านมา
ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะกลับมาตกอีกครั้งแล้วนะครับ

ผ่านปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

ฝนเพิ่มขึ้นแบบนี้ก็จะทำให้ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำเพิ่มขึ้น
แรงแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หก
แต่ว่าวันที่สี่ถึงวันที่แปดน้ำทะเลจะหนุนขึ้นมา
นั่นก็หมายความว่าอัตราการระบายน้ำลงสู่ทะเลจะช้าลง
ดังนั้นมีการประกาศเตือนนะครับในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
พื้นที่ที่อยู่ตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ประมาณสี่ร้อยกว่าหลังคาเรือนอาจจะต้องระวังหน่อย
นะครับเรื่องของสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งในครั้งนี้
คาดการณ์ว่าสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งในครั้งนี้
จะส่งผลกระทบไปถึงบริเวณจังหวัดอ่างทองเลย
เพราะมันมีช่วงจังหวะน้ำทะเลหนุนแล้วมันระบายลงไม่ได้

เดี๋ยวมาดูตอนบนสิ่งหนึ่งที่น่าจับตาในตอนนี้
ให้คุณผู้ชมดูแผนที่นี้นะครับดีเดี๋ยวซูมเข้าไปดู
สีส้มแดงให้คุณผู้ชมสังเกต
สีเขียวเนี่ยเป็นบริเวณที่มีหย่อมความกดอากาศสูง
มวลอากาศเย็นนะครับตอนนี้เขาอยู่ในแถวบริเวณแถวตอนบน
ถ้าหากเราคำนวณไปเรื่อยเดี๋ยวดูการเคลื่อนตัวของเขา

ข้างบนครับแถวจีนแถวรัสเซียตอนนี้
หลังจากนี้สังเกตไหมครับจะค่อยแผลลงมาแผลลงมาแผลลงมาเรื่อย
คาดการณ์ว่าจะแผลลงมาถึงตอนบนของไทยเนี่ย

บริเวณความกดอากาศสูงตรงนี้เนี่ยนะครับ

ผลักเมฆออกไปรอบขอบไอ้สีเขียวตรงนี้

มาอยู่แถวตอนบนของไทยพอดีนะครับ

ร่องฝนจะมาเซ็ตตัวแถวบริเวณทางตอนบนแล้วนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปจะแตกต่างกัน
กับช่วงที่ก่อนหน้านี้ฝนตกในภาคเหนือก่อนหน้านี้

เข้ามาด้วยถูกต้องนะครับอันนี้ก็จะเกิดขึ้นหลังวันที่สิบเป็นต้นไป

พายุเนี่ยเขาจะไม่เคลื่อนที่เข้าไปเขตเขียวตรงนั้น
เขาจะเคลื่อนที่อยู่ตามแนวแนวปะทะ
ดังนั้นพายุก็มีโอกาสที่จะเวลาพายุ
หลังจากหลังจากวันที่สิบเป็นต้นไปโอกาสที่จะเบี่ยงเข้ามาในลาว
เข้ามาในบริเวณตอนกลางของไทยจะมากขึ้นนะครับ
ก็ต้องติดตามสถานการณ์พายุแต่แน่นอนคืน
ในช่วง สิบ วันนี้ไม่มีพายุเกิดขึ้นอุ่นใจได้
ไม่เป็นไปตามข่าวลือนะครับ
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับสำหรับสภาพอากาศนะครับ
เมืองอื่นทั่วโลกใครที่จะเดินทางท่องเที่ยว
ตอนนี้ก็หลายเมืองเป็นเทศกาลท่องเที่ยวนะครับ
อากาศเป็นอย่างไรไปชมกันครับ